เดี๋ยวจะได้ยินแต่เสียงคนที่ไม่เห็นด้วย
ในลักษณะแบบนี้ก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมาค่ะ
เพราะว่าอีกฝ่ายนึงเขาก็ไม่ได้มองแบบนั้น
อย่างคุณจุลินเองบอกว่าเหมือนกับว่าเป็นการปลุกประชาชนให้ออกมาชนกัน
ฝ่ายเห็นด้วยกับฝ่ายไม่เห็นด้วย

อย่างคุณจุรินเนี่ยค่ะคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์รักษาการหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์เนี่ยนะคะ
บอกว่าถ้ารัฐบาลเอาเงินไปแจกประชาชนส่วนใหญ่
ก็อยากได้นายกจึงไม่ต้องไปถาม

แต่ต้องบอกประชาชนว่าเงินที่จะเอามาแจกคือเงินของประเทศ
เป็นเงินที่ประชาชนจะต้องแบกรับภาระร่วมกันในอนาคต

ดังนั้นคนที่เห็นต่างจึงมีสิทธิ์แสดงออก
คุณจุลินยังบอกว่าพฤติกรรมของนายเศรษฐานั้นเป็นเรื่องไม่สมควร
เพราะนอกจากเป็นการปลุกประชาชนออกมาชนกันแล้ว
ยังเป็นการเอาประชาชนมาเป็นโล่มนุษย์
ซึ่งคนมีวุฒิภาวะไม่ควรทำนะคะ
อันนี้ก็คือคุณจุรินก็ออกมาพูดประเด็นที่นายกรัฐมนตรี
ลงพื้นที่ไปพิศนุโลกเมื่อวันเสาร์แล้วก็ไปพูดกับชาวบ้านนี่แหละนะคะ

ไม่ได้ตั้งใจจะพูดให้เกิดการแบ่งแยกหรือปลุกระดม
แต่เพราะว่ามีคนอยากให้รับฟังทุกเสียง
อยากให้ทุกคนออกมาแสดงความเห็นเพื่อจะได้รับฟัง

ส่วนที่มาของงบประมาณขอให้รอฟังการแถลงข่าว
และข้อท้วงติงของฝ่ายค้านที่เกรงว่าจะซ้ำรอยโครงการรับจำนำข้าว
ก็ยืนยันว่าพร้อมรับฟังและจะรัดกลุ่มทุกขั้นตอนค่ะ
ไปฟังนายกแถลงกันหน่อยค่ะ

อย่างเช่นพี่น้องประชาชนบางคนก็บอกว่า
ของเขาอย่าว่าแต่สี่เลยห้ากิโลเมตรมองไปยังไม่มีร้านสักร้านเดียวเนี่ย
ผมก็อยากจะให้ออกมาแสดงความคิดเห็นด้วยเหมือนกัน
ใช่ไหมครับเรื่องที่มาใช้เงิน

จะได้ฟังจะได้ไปปรับแล้วปรับหนเดียว นะครับ